ช่วงนี้บ้านเราบอกเลยว่ากิจกรรมคนบันเทิงเนี่ยมีหลายอย่างให้อินให้ตามเทรนด์กันด้วยนะคะเยอะมากเลย

วันนี้ค่ะเริ่มที่นางเอกสาวแต้วนัทพรกันก่อนนี่ลุยน้ำกันไปเลยค่ะ
ถือว่าเป็นครั้งแรกของเธอที่มาลุยเวคเซิร์ฟแบบนี้

เพราะว่าเธอมีนักเล่นเวคเซิร์ฟฝีมือขั้นเทพอย่างไฮโซประไน

บทำหน้าที่เป็นโค้ชส่วนตัวชนิดที่แบบว่าแนบชิดจนคอนเสิร์ต

ประคองกันไปอะเนาะไม่ให้ล้มโอ้สุดยอดกันไปเลยอะ

โพสต์ให้ดูในไอจีคุณผู้ชมเขียนแคปชั่นบอกว่าคนละสายแต่ความเก่งสูสี
เชียร์กันทั้งบึงที่หนึ่งในหนองน้ำ
คราวหน้าจะยืนเองแล้วนะเพื่อนในวงการแล้วก็แฟนคลับเข้ามาแซวกันเยอะ
จริงนะที่บอกว่าที่หนึ่งในหนองน้ำดิฉันต้องยกให้ไฮโซประนาย ยังไง
เขามีการโยนตัวแล้วแบบทวิสนี่ เล่นท่ายาก
ใช่เล่นท่ายากแล้วไฮโซประไนบอกว่าเดี๋ยวเดือนนึงเจอกันจะตีรังกาโชว์ให้ดู
โอ้โหรอดูรอติดตามเขาเป็นสายแอดเวนเจอร์เนาะ
สุดยอดเลยแข็งแรงจริงเพราะคุณนะคะ
ไปต่ออีกหนึ่งสาวดีกว่านะคะสาวคนนี้ไอซ์อภิษฎาคุณผู้ชม
เธอขออวดลีลาสเก็ตบอร์ดโอ้โหหนุ่มๆเห็นแล้วใจจะวายคุณผู้ชมค่ะ
ปังจริงดูลีลาท้าแดดไปเลยนะคะท้าคลื่นก็พริ้วใช่ย่อย
สาวไอซ์เนี่ยเธอชอบกิจกรรมประเภทนี้อยู่แล้วแหมทั้งสวยทั้งเก่งจริงคุณผู้ชม
แล้วก็นี่สุดยอดไปเลยบนบกในน้ำ เอาอยู่ หมดเลย ค่ะโอ้ไอ้ น่านังเก่ง
เออสุดยอดไปต่ออีกสาวอีกคนนึงดีกว่าค่ะคริสหอวังนั่นเองค่ะ
คนนี้ก็สุดสตรองไม่เบานะจ๊ะลุยมาหลายครั้งแล้ว
ฮิตเนี่ยเริ่มปล่อยคลิปโชว์ลีลาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนมกราคมมาให้แฟนๆเนี่ยได้ชมกันนะคะ
ดูท่าทางบอกเลยแม่คล่องแคล่ว จริง คือต้องแข็งแรงมากนะเพราะว่า จริงกำลัง
สุดยอดอวดลีลาคนเดียวไม่ได้นะคะคริสขอชวนเพื่อนเลยละกันในวงการแหมมาจอยกันเลยจ้ะ
นี่ บอยปกรณ์ ใครอะ อ๋อ ฉันนึกว่าแฟนใหม่เขา
เฮียบวยเฮียบอยเออนะปล่อยออกมาแฟนเนี่ยนะได้ชื่นชมกัน
ดูแต่ละคนเนี่ยหุ่นก็ fit firm กันมากเลยนะเพราะเล่นกีฬาไปดูคลิปเต็มๆกันดีกว่า
โอ้โหเก่งมากเลยแต่ว่านิดนึงละกันใครจะเล่นกีฬาประเภทนี้ก็ต้องมีพื้นฐานกีฬาทางด้านทางน้ำ
เช่นว่ายน้ำเป็นเป็นอันดับต้นๆนะ คะเออ แต่ก็มีแบบว่าชูชงชูชีพอันนี้ก็ป้องกันไว้ก็ดีนะคะ อ่าค่ะ เออ

เที่ยวหน่อย พอเห็นเขาเล่นแล้ว ดิฉันมาเล่นเซิร์ฟสเก็ตดีกว่าคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าเซิร์ฟสเก็ตนะคะก็ยังเป็นกิจกรรมยอดฮิตนะคะของคนบันเทิงอยู่ช่วงนี้